จะขับรถขึ้นหรือว่าลงสะพานชะลอนิดนึงนะดูซิว่าข้างหน้ามันมีรถอยู่ไหม เดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์ต่อไปนี้รถจักรยานยนต์ขึ้นสะพานปุ๊บลงสะพานด้วยความเร็วไม่ทันระวังไป เจออะไรไปดูพร้อมกัน อืม ค่ะ
คือจังหวะที่แท็กอ่าไม่ใช่สิรถจักรยานยนต์ขึ้นสะพานปุ๊บใช่ไหม
ที่ออกจากซอยเขาก็ไม่ทันเห็นว่าจะมีรถจะมาหรือเปล่า เออต่างฝ่ายต่างมา โอ้ยเนี่ย
ตุ้มเลยนี่ โอ้ย เนี่ยฮะคือถึงแม้รถเก่งเขาจะ อุ้ยกระเด็นเลยอะ

ช้าก็ตามแต่รถจักรยานยนต์มาเร็วอะนะก็เบรกไม่ทันก็ซัดกันตรงนี้เลยนะฮะ
คนขี่รถจักรยานยนต์ตีรังกาตลบลงไปตรงนู้นนะครับ
มากันสองคนคุณผู้ชมลงสะพานข้ามคลองมาจังหวะ
มาเจอรถเก๋งเชฟโรเล็ตออกจากซอยจะเลี้ยวขวาแน่นอนนะฮะ
สุดท้ายกระเด็นไปคนละทิศคนละทางแต่ว่าก่อนเกิดเหตุมีเสียงผู้หญิงร้องขึ้นมาก่อนด้วยความตกใจ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อคืนครับบริเวณหน้าทางเข้าโรงเรียนอนุบาลจันทราถนนสายจรัญญานนท์ครับ
ช่วงทางลงสะพานข้ามครองหมู่เจ็ดนะฮะตำบลบางเกลือที่บางประกงฉะเชิงเศร้า
ก็ทำให้ทางด้านของนายไพโรธกระต่ายทองอายุ ห้าสิบแปด ปีคนขี่นะฮะบาดเจ็บเช่นเดียวกันกับทางด้านของคนซ้อนก็คือนางสาวกำไรอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีและเข้ามาด้วยกัน
ส่วนคนขับรถเก๋งไม่ได้เป็นอะไรครับแล้วก็ไม่ได้หนีไปไหนด้วยนะครับหลังเกิดเหตุก็ลงไปช่วยเหลือทั้งสองคนที่บาดเจ็บที่มากับรถจักรยานยนต์
ชาวบ้านก็เลยช่วยกันแจ้งกู้ภัยนะฮะมาปฐมพยาบาลคนเจ็บแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับเดี๋ยวคงจะให้ตำรวจเขาไปตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะฮะว่าเรื่องของกฎหมายจะดำเนินการอย่างไรต่อไปแต่ว่าเอามาให้ชมกันขับรถต้องระวังทั้งรถที่ออกจากซอยทั้งรถที่ขึ้นและลงสะพานนะครับ